ผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ซอยประชาอุทิศสี่สิบสามนะครับ
เป็นไบท์แมนเขาก็ขี่จักรยานยนต์ส่งของกันนี่แหละนะครับ
สวนกันแล้วซอยมันแคบทางมันแคบปรากฏว่าไม่มีใครยอมใคร
พอไม่มีใครยอมใครมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
เดี๋ยวดูนะฮะลงมาจากรถเนี่ยแล้วก็ไล่ทำร้ายกันเลย
ตอนนี้เหมือนกับ ดูทีดูท่ากันอยู่แป๊บนึงชี้มือชี้ไม้ นะฮะ
สักพักนึงปึ๊กเข้าไปนี่ ชาวบ้านแถวนั้นถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วเขาก็หายหลุดไปจากกล้อง แต่ปรากฏว่าพอพ้นจากกล้องตรงนี้ไปนะครับ
คุณผู้ชมครับ ฝั่งหนึ่งสู้ไม่ได้ ชักมีดออกมาแทงอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
สาหัสเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ภาพจับเอาไว้ได้นะครับ
ช่วงเวลาเกิดเหตุนะครับ นายอัครพรบุญแต้มอายุสามสิบเอ็ดปี
คนละคนละยี่ห้อคนละสังกัดกัน นะอีกคนนึงนายธนวัฒน์โพคา
เขตทุ่งครุกรุงเทพบ่ายวันนี้นี่เอง ชุลมุนต่อสู้อะไรกันเนี่ยนะครับ
สักพักหนึ่งนายอัคราพร ถูกนายธนวัฒน์ใช้มีดที่พกติดตัวมาด้วย
จ้วงแทงใส่เข้าไปแปดแผลนะฮะเข้ารักแร้ด้านซ้ายสองแผล
ใต้รักแร้ด้านขวาอีกสอง เข้าที่ท้องอีกหนึ่ง นะ ค่ะ
เข้าที่ใต้ท้องแขนขวาอีกสองนะฮะ นิ้วนางด้านขวาก็โดนไปอีกหนึ่งแผล
เลือดไหลท่วมเลยนะครับตอนนั้นพลเมืองดีก็มาช่วยกัน
นะฮะนี่เป็นมีดนะฮะที่อีกฝั่งหนึ่งเขาพกติดตัวไว้
เนี่ยคือโอ้โหตอนมาช่วยเนี่ยเลือดนี่อาบเลยนะฮะ
คือถึงขั้นชาวบ้านแถวนั้นต้องใช้กันไกลมาตัดเสื้อ
เพื่อเอาเสื้อมาอุดห้ามเลือด

คือเขารอกู้ภัยมาช่วย

ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเท่าที่ทำได้

ก่อนที่กู้ภัยมาถึงจะใช้ผ้าก๊อตพันแผลอะไรพวกนี้นะ
เขาเอากันไกลนี่แหละมาตัดเสื้อของคนเจ็บนี่แหละ
เพื่อมาอุดมาห้ามเลือดก่อน

คือเกือบจะช็อกเกือบจะน็อกหมดสติฮะ

ปั๊มหัวใจไปตลอดทางเลยนะครับ

แล้วก็รอตำรวจเนี่ยมาคุมตัวไป
ผู้ก่อเหตุนั่งอยู่ข้างล่างนะฮะ

นายธนวัฒน์บอกว่าเขาทำงานเป็นพนักงาน
ส่งอาหารของกราฟฟู้ด และเป็นคนแทงนายอัครพรคนเจ็บจริงนะ
นายอัคราพรเนี่ยเขาก็ขี่รถส่งของของเคอรี่ นี่ผู้ต้องหานะฮะ ค่ะ
นี่มีร่องรอยบาดเจ็บที่มือขวา นายธนวัฒน์บอกว่าเขาขี่จักรยานยนต์ของเขา
ลงจากฟุตบาทจะเข้าถนน ส่วนนายอัครพร ขี่จักรยานยนต์มา
แล้วเลี้ยวขึ้นฟุตบาทตรงจุดเดียวกันเลย
เพื่อจะเข้าซอยประชาอุทิศสี่สิบสามซึ่งจุดนี้ทางมันแคบ
มันขี่สวนกันแบบโอ้โหจนเกือบจะเบียดกันอะ
แล้วก็มีปากเสียงกันเกิดขึ้น ซึ่งนายธนวัฒน์อ้างว่าตัวเขา
ต่อยโดนทำร้ายก่อนก็เลยต้องชักมีดออกมาแทงเพื่อป้องกันตัว
ผมกำลังจะออกจากซอยใช่ไหมครับ แล้วเขากำลังจะขึ้นมาพอดี
อ่าครับผมผมก็เลยหลบให้เขาก่อนให้เขาขึ้นมาใช่แล้วไง
พอเขาขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บผมก็หลบให้เขาอืม
เขาจอดถามผมว่า ไอ้ให้กูหน่อยไม่ได้เหรอ
เขาถามผมแบบนี้ผมก็เลยตอบไปว่าพี่ทางเนี่ย
เหลือขนาดนี้พี่ไปไม่ได้เหรอขนาดนี้มันก็เยอะแล้วนะพี่
พี่เข้าไปไม่ได้เหรอครับอยู่ดีเขาโมโหครับเขาบอกว่า
มาใส่เดี่ยวไหมอ่าผมก็เลยลงมาผมก็เลยบอก
พี่เขาค่อยคุยกันอ่าแล้วตอนนี้เขาโทรหาคนในซอยไง
คนในในซอยครับเขารู้จักคนในซอยอ่าพอเหมือนเขารู้ว่าผมอะ
รู้จักคนในซอยเขาก็เลยท้าผมเลยอ่าอันนี้มึงเอากับกูไหม
อ่า อ่าผมก็เลยบอกยังไงก็ได้พี่
อ่า ผมยังไงก็ได้
ผมยังเรียกเขาพี่อยู่เลยอ่าครับ
ผมแล้วทีนี้เขาวิ่งมาต่อยผม
ผมก็เลยต้องชักมีดออกมาครับ ต่อยเราก่อนครับ กล้องมีครับกล้องมีแต่ผมใส่หมวกกันน็อกเขาต่อยแถวหน้าผมครับกล้องมีครับไปดู เขาต่อยเราก่อนเหรอ ต่อยโดนไหมนี่ฮะอันนี้ผู้ต้องหาเขาบอก
มีกล้องพี่กล้องมีพี่ก็ไปดูหลักฐานได้
แล้วก็มีคลิปที่คนเขาถ่ายเอาไว้ใช่ไหมครับแต่นี่เป็นมุมที่
ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะ ก็ต้องรอฟังคนเจ็บด้วยว่าก่อนจะเกิดเหตุตรงเนี้ย
ที่ว่าตรงนี้ตำรวจเขาคงไปไล่ดูว่าใครทำร้ายใครอะไรยังไงก่อน
แต่ว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยมันจะตรงตามที่นายธนวัฒน์ผู้ต้องหาเขาบอกหรือเปล่า
ค่ะนะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยคุณก็ไปแทงเขาโอ้โหจนเกือบตายอย่างนี้ไม่ได้
นะแต่อีกมุมหนึ่งมันก็ทำให้คิดได้นะฮะคือโดยเฉพาะน้อง
วัยรุ่นเลือดร้อนทั้งหลายเวลาที่ใครต่อใครมาท้ากันเนี่ย
จะตัวต่อตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือเราไม่รู้อีกฝั่งหนึ่งเขาจะมีอาวุธอะไรหรือเปล่านะ
เดินหนีไปดีกว่าใช่ไหมอืมคือเข้าไปเนี่ย
เอามีดมาแทงเอาปืนมายิงเข้ามาเนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
นี่คนเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ
คือที่แรกเนี่ยยังพอห้ามเลือดยังพอถามตอบได้สักพักนึงเนี่ย
น็อกเลยนะฮะหมดสติเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับแม่ค้าร้านขายกาแฟที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นทั้งสองคนเนี่ยยืนเถียงกันอยู่เขาก็ไม่จบ
ประมาณว่าอีกคันจะขึ้นอีกคันจะลงอะไรประมาณอย่างเนี้ยใครยอมถอยใครไม่ยอมถอย
แล้วก็ลงไม้ลงมือกันอีกฝั่งหนึ่งโดนแทงจนแบบเลือดท่วมตัว
นะฮะก็พยายามจะหนีมาขึ้นคล่อมรถจักรยานยนต์ของตัวเองเพื่อจะไปต่อ
แต่ว่าก็ขี่ไม่ไหวแล้วก็ล้มลงซุดลงจมกองเลือดตรงนั้น
ก่อนที่จะมีคนมาช่วยกัน แต่คือเขา คนหนึ่งจะขึ้นคนหนึ่งจะลงอะค่ะ ทีนี้เขาก็เลยด่ากันว่าทำไมไม่ยอมให้ฉันไปก่อนอีกคนนึงก็บอกทำไมไม่ให้กูไปก่อน เขาก็เลยบอกถ้าพูดอย่างนี้ก็สวยดิเขาก็เลยจอดรถแล้วก็มาต่อยกัน ทีแรกก็เลยนึกว่า
แล้ว ทีนี้เขาก็ไม่จบอีก เขาก็ผู้ชายตัวโตที่โดนแทงเนี่ยค่ะก็เลยเดินไปหาคนตัวเล็กก็ไปต่อยคนตัวเล็กคนตัวเล็กสู้ไม่ไหวแล้วควักมีดพกออกมาแทงเขา ไปแทงกันตรงหน้า

แต่เราอะกลัวลูกกลัวเกิดเขาพกปืนหรือว่ามีอะไรอะ
เราจะโดนลูกหลงเพราะเราอยู่ข้างหน้า

แต่คือเขาชุดละมุนกันต่อยกันตรงนี้แล้วก็วิ่งไปทางโน้นเหรอ

เราก็เลยเป็นฝ่ายแจ้งตำรวจให้มา

คือวิ่งเสร็จแล้วก็วิ่งกลับมาก็คือเลือดเต็ม
ใช่เราก็เลยแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
ก็คือมีบาดแผลทางใต้ราวนมด้านซ้ายทะลุหากัน
แล้วก็ทางด้านนี้อีกสองแผลเหมือนกันเป็นสี่แผล
เปิดแผลเปิดด้านนี้ประมาณสองเซน
แล้วก็มีตรงหน้าท้อง บาดแผลเปิดประมาณสามเซน

แล้วเรามาถึงเราก็ช่วยประถมพยาบาล
ใช่ครับมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นด้วยการกดแผล

แล้วก็ รอทางทีมของเวร
ปอยตึงเขามาอีกทีหนึ่ง

มีมันออกมาเลยนะคุณเขียนมาสอน

นี่คนเจ็บนะฮะก็ไม่รู้ว่าร่องรอยตรงนี้

ก็ต้องขยายผลกันต่อไปสนราชบุรณะนะครับ
ก็ได้ตัวมาแล้วก็คงต้องดำเนินคดีกันต่อไป

คือเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของใจล้วน

เราก็ต้องถอยออกมาดีกว่าอย่าไปทะเลาะกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ